แต่กลายเป็นว่าเทสไดรฟ์แล้วไปเลย
หนีไปเลยค่ะเดี๋ยวดูภาพจากกล้อง วงจรปิดค่ะครับ
นี่แหละเดี๋ยวดูนะเหตุการณ์นี้เนี่ย
ที่ติวานนท์ค่ะตำบลบางกระสอที่นนทบุรีเนี่ยนะคะ
ช่วงสักประมาณบ่ายของเมื่อวานนี้ผู้ชายคนนี้ที่วงสีแดงแดง
อยู่เนี่ยค่ะอายุประมาณสักหกสิบปี อันนี้เมื่อกี้เขาเดินเข้ามาในเต็นท์ ครับ
ใส่เสื้อเชิดฟ้ากางเกงสแล็กดำใช่ไหมมาขอดูรถคันนี้
ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยดูคันอื่นปรากฏว่ามาเอาคันนี้
บอกทะเบียนรถเลยละกันค่ะหกกไก่ททงสี่หกสามเจ็ด
กรุงเทพมหานครหลังจากที่เซลล์ขายรถสตาร์ทให้ปั๊บเนี่ยนะ
ผู้ชายคนนี้ก็ขึ้นไปนั่งขับออกมานอกเต็นท์ตอนนั้นน่ะ
เซลล์ยังไปนั่งคู่กับคนขับด้วยแล้วก็ขับออกไปตามถนนรัฐนาธิเบส
มุ่งหน้าไปทางสพรัฐนาธิเบสแต่พอถึงหน้าสถานีไทยคม
ตอนนั้นเนี่ยคือสถานีชายคมจะอยู่ติดกับสพรัฐนาธิเบสนะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนที่เขามาขอขับรถเนี่ยนะเขาก็เลยบอกกับเซลล์
บอกว่าเออเนี่ยขาขาลุงเป็นตะคิวเนี่ยขับไม่ไหวแล้ว
เซลล์ก็เลยบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวผมไปขับแทนให้
แต่ตอนเซลล์ลงจากรถเปิดประตูรถกว้างทิ้งไว้ไง
ตอนนั้นเขาไม่ไว้ใจยังไม่ได้ทันจะไปนั่งขับแทนเลย
ปรากฏว่าผู้ชายวัยหกสิบปีเนี่ยพุ่งรถออกไปอย่างรวดเร็ว
แล้วประตูเนี่ยมันเปิดอยู่เลยนะคุณผู้ชมเซลล์ก็วิ่งตามไปจากประตูรถอะ
แล้วก็ไม่ทันคือพยายามจะจับแล้วสุดท้ายรถเนี่ยเขาเร่งเครื่อง
คือกระชากรถออกไปเลยจนเซลล์เนี่ยล้มได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกเลยนะคะ
ทีนี้หลักฐานมันเห็นชัดอยู่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจเขาก็ตรวจสอบค่ะคือมันมีลักษณะของคนร้าย
ดูจากรูปภัณฑ์สันธารเนี่ยนะคนร้ายเนี่ยลักษณะขาขวา
เดินจะกระเพลกกระเพกเพราะว่าตอนที่เดินเข้ามาในเต็นต์เนี่ย
คุณผู้ชมก็จะเห็นที่เราวงไว้เนี่ยนะคะเขาก็ดูเดินไม่คล่องเห็นไหม
เหมือนกับขาขวากระเพกนิดนึงเข้ามาจากทางปากซอยเรวดี
ก่อนจะถึงเต็นต์สามร้อยเมตรยังไม่รู้นะว่าคนร้ายเนี่ยเขาเดินมา
เขานั่งรถเมย์มาหรือเขามาด้วยรถอะไรตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตาม
เส้นทางที่คนร้ายเนี่ยใช้หลบหนีเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ได้ทราบเนี่ยนะคะ
คือคนร้ายคนนี้เขาขับรถ มุ่งหน้าไปยังทางแยกพระนั่งเกล้า
ตำรวจก็ยังแกะรอยอยู่ค่ะเดี๋ยวตามมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วทางผู้จัดการเต็นต์รถเนี่ยก็คือนายชัชลิตยอดมงคล
บอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครแจ้งเบาะแสได้เนี่ย
ประกาศเงินรางวัลนำจับให้เลยห้าหมื่นบาท
จะได้รถคืนงั้นเราบอกทะเบียนรถอีกทีนึงละกันค่ะคุณผู้ชม